วิทยาลัยกรรมแบบแบบ

พวกหนูก็เลิกงานเสร็จแล้วก็ไปฟิตเน็ตใช่ไหม
กลับมาจากฟิตเนสก็จะไปกินหมูกระทะกันสี่คน แล้วคือรอบแรกที่เวียนไปอะ
ว่าโต๊ะมันว่างอยู่แค่สองโต๊ะแล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่ามันไม่มีที่จอดรถ
หนูก็เลยวนแต่และที่เราวนอะมันนานนะพี่เพราะว่า
ทางนั้นมันเป็นทางแคบแล้วมันต้องลอดอุโมงค์แล้วมันก็ต้องวนขึ้นมาใหม่
แล้วพอวนไปพักหนึ่งหนูก็เออสงสัยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนโต๊ะอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
สงสัยคนจะหมดแล้วหนูก็เลยไปอีกแล้วก็ไปดู
มันหันมาก็ยังเหลืออยู่สองโต๊ะแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีโต๊ะไหนว่างแล้วมันก็มีที่จอดรถอยู่พอดีหนูก็เลยไปจอดตรงนั้น
แล้วก็ไปนั่งก็เหลือสองตัวก็เดินไปคือไม่ได้คิดอะไรคือ
ถ้าหากไปหาร้านอื่นคือมันต้องหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันสามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มแล้ว
หนูก็เออตั้งโต๊ะนี้ก็ได้สองโต๊ะแล้วคือว่าเจ้าของร้านกับหนูอะจะไปนั่งโต๊ะ
เจ้าของร้านนั่งโต๊ะก่อนหัวมุมแล้วหนูอะนั่งโต๊ะหัวมุม
แล้วคือหนูจะไปนั่งตะก่อนโฮมอยู่แล้วแต่ว่าพี่ผู้ชายเข้าไปนั่ง
หนูก็เลยขยับมาก็เลยชวนพี่สาวว่ามานั่งโต๊ะมานั่งโต๊ะหัวมุมก็เลยนั่งนั่งกัน
แล้วก็ก่อนก่อนที่หนูจะถ่ายรูปก็คือสั่งอาหารอะไรเสร็จแล้วสั่งเสร็จหมดแล้ว
ก็รอแล้วเนี่ยแฟนทักมาหนูก็เลยถ่ายรูปว่าเออนั่งกินกับพี่คนนี้นะ
ก็ส่งไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วทีนี้ก็ของมาเสิร์ฟ
หนูก็จะกินหนูก็เลยพิมพ์บอกว่าเดี๋ยวกินก่อนค่อยคุย
ก็กำลังจะส่งไปอะค่ะกำลังจะกดพิมพ์ส่งไปแล้วมันก็
รูปหนูก็เลยไปจิ้มดูแล้วก็ดูว่าก็จะเช็ครูปว่าเออ
มันดีไหมหรือว่าอะไรยังไงมันเห็นพี่เขาไหมหนูก็ดู
ก็แบบพอดูเสร็จเฮ้ยมันไม่มันมันไม่ใช่อะหนูก็เลย
เอารูปอะให้พี่สาวหนูดูว่าเห็นเหมือนหนูไหมเขาก็ตกใจ
เขาก็น่าเสียหนูก็น่าเสียหนูก็เลยมองหน้ากันก็เลยไม่
พูดอะไรมีเขาบอกว่าส่งไปในไลน์ให้หน่อยแล้วก็เลยส่งไปในไลน์
ก็ลบของหนูทิ้งเลย แล้วเนี่ยแฟนก็ตอบกลับมาว่า
เออเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมลบข้อความอะไรอย่างเงี้
หนูก็ลบแชททิ้งไปเลย แล้วพี่เขาก็นั่งกินก็ชวนกันนั่งกิน
คือเพื่อให้ลืมชวนคุยให้ลืมให้ลืมพอสุดท้ายพี่เขาก็คือไม่ลืม
พี่เขาก็ไม่ลืมพี่เขาก็เลยเดินเอาไปให้เจ้าของร้าน
กับพี่ผู้ชายอีกคนนึงดูแล้วเขาก็แบบตกใจอะหน้าเสีย
แล้วคนก็ตักหน้าเสียก็เลยเจ้าของร้านเจ้าของร้านหมูกระทะ
ก็เลยเดินมาก็หนูเรียกมาเก็บตังค์พอดีค่ะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ ตอนที่หนูบอกว่า พี่สาวเห็นเหมือนหนูไหมแล้วเอา
มันคือรูป
ติดวิญญาณผู้หญิงอะ วิญญาณผู้หญิงเคยอยู่ข้างหลัง
จ้องจ้องมาคือแบบตาขาวแบบคอมเมนต์มากอะ จ้องมาเหมือนกับว่าโกรธแค้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในความคิดของหนูคือว่าถ้าหากหนูคิดของหนูคือเขาไม่ได้โกรธแค้นหรอก
เขาอาจจะแบบว่าโดนรถชนหรือว่าอะไรคือรูปภาพหน้าตาเขาอาจจะไม่สวยงามไง
ตอนที่แบบเขาเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดแค่ตรงนั้นหนูไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้ากรรมในเวรหนูหรือว่าอะไร
หนูคิดแค่ว่าเขาอาจจะให้เรารู้ก็ได้ว่าอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มีมีเขาอยู่ตรงนี้นะเขาอาจจะ สื่อใครไม่ได้หรือว่ายังไงไม่รู้ ตอนนั้นได้มีใครเดินผ่านหรือเปล่าครับ
ตอนนั้นไม่ไม่มีใครเดินผ่านเลยไม่มีไม่มีเลย เพราะว่าพนักงานเจ้าของร้านพนักงานหมูกระทะกับเจ้าของร้านจะไปอยู่แถวแถวข้างหน้า
จะไม่มีลูกน้องมาเดินเพ่นพ่านเหมือนร้านทั่วไปเหมือนในชาบูอะไรเงี้ยร้านหมูกระทะทั่วไปจิ้มจุ่มจะไม่มีพนักงานแบบนั้น
พนักงานจะไปยืนกองกันอยู่ข้างหน้า ถ้าเราต้องการหาเราก็ต้องยกมือแล้วเขาก็จะเดินมาหาเรา ก็จะไม่มีแบบว่าไปยืนนี่สามคนนี้สองคนตรงนั้นจะไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย เห็นบอกว่าก็พอถ่ายแล้วรูปมันแชร์แล้วก็คือเหมือนว่าทำไมวิญญาณถึงมีขาใส่รองเท้าด้วย ใช่
ตรงนี้มันคือคืออะไรครับมันคือสายกระเป๋าที่พี่เขาใส่มันคือเหมือนกับว่าตัวปรับสายอะค่ะตัวคล้องสาย
จะเป็นหัวเหล็กใช่ที่เขาใส่มามันจะสะท้อน เหมือนมาคาร่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่หนูเข้าไปอ่าน
ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่มีมันไม่มีคนนะพี่ไม่ใช่คนนะคะ
หนูว่า วิญญาณอะหนูในความคิดหนูคือว่ามันเป็นวิญญาณ มันมันน่ากลัวพี่ถ้าเป็นคนคือแบบ
ถ้าเป็นคนอะมันก็จะต้องไม่ถ่ายติดแบบนี้ถ้าเป็นคนเวลาคนเดินอะ
มันจะต้องแบบว่าจะเป็นภาพแขนแบบว่าเร็วเลย

เวลาเหมือนหนูถือโทรศัพท์อย่างนี้หนูก็ต้องเห็นดิ
แต่นี่มันในกล้องมันไม่มีแล้วข้างนอกมันก็ไม่มี
เจ้าของร้านเขาก็ตกใจอะหน้าแบบหน้าเสียไปเลย
แต่ในความคิดหนูเขาคงจะรู้แหละว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรบ้าง
แต่เขาก็ไม่พูดให้เรากลัวไงเขาก็ทำเขาแต่เขาก็เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
บอกว่าใช่เขาเชื่อเรื่องนี้เขาชอบเรื่องนี้เขาเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่เขาก็ไม่ได้พูดนะว่ามีรถชนตรงนี้เมื่อไม่กี่วันเขาไม่ได้พูดค่ะ
ใช่ค่ะเขาไม่ได้พูดว่ามีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอหลังจากคืนนั้นกลับมาก็พี่ที่ว่าทำงานที่เนี่ยค่ะ
เขาก็ส่งรูปให้เพื่อนเพื่อนเขาดูที่เคยอยู่แถวนั้นเขาก็บอกว่าแถวนั้นมันมีอุบัติเหตุ
มันมีรถชนอะไรอย่างเงี้ยมีมี
ไม่ไม่ได้ตัดต่อค่ะแรกแรกแรกแรกแรกหนูเข้าไปอ่านคอมเมนต์
หนูก็แบบพยายามจะตอบโต้นะแต่แบบว่าเออปล่อยเถอะใครคิดอะไร
แต่หนูก็พิมพ์ไปนะว่าภาพหนูไม่ได้ตัดต่อไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย
มึงตัดต่อไหมเหรอบ้าเหรอไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำอะไรเลย

ถ้าเป็นแสงเป็นมุมเหรอมันแถวนั้นมันก็ไม่มีใครผ่านนะพี่ไม่มีกระจกไม่มีรถวิ่งไม่มีอะไร
ใช่ รถวิ่งมันคงไม่สะท้อนแล้วขนาดนั้นไม่ใช่กลางวันไงมันเป็นกลางคืน
ก็ถามว่ากินมันก็ชวนกันคุยเพื่อให้ลืม
เพื่อแบบว่าให้ลืมให้ลืมเรื่องตรงนี้ไปก่อนคือกินก่อนเพราะว่าก็คือเหนื่อยแล้วด้วยอะ
ก็คือแบบว่าถ้าจะไปหาร้านใหม่อะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ ก็เลยกินไปคุยกันไปชวนคุยชวนคุยก็ให้มันลืม

คิดว่าเขามานั่งอยู่ข้างเราหรือเปล่าตอนกินหมูกระทะ นั่งข้างๆ
เหรอคะเขาคงไม่ไม่นะ

บอกว่าเนี่ยตัวนี้ก็ว่างมานั่งตรงนี้ดิ
ไม่แต่คือแต่คือ ก็หนูก็ไม่ได้ไม่ได้นึกถึง

ว่างแล้วมันมีเครื่องเส้นไหว้คือหนูจะไม่นั่งหนูจะถามเจ้าของร้านว่ามีโต๊ะอื่นไหม
ต้องรออีกนานไหมถ้าหากรอไม่นานอ้อก็ขอเปลี่ยนโต๊ะอื่นค่ะแต่ถ้าหากรอนานก็คืออ๋
ไม่เป็นไรค่อยมากินอะไรอย่างนี้ เพราะว่าในในความคิดเห็นหนูคือว่าที่ตรงนั้นคือมันที่ของเขา
ใช่เพราะว่าเครื่องเส้นไหว้มันอยู่ตรงนั้นแล้วโต๊ะมันว่างอะพี่ เป็นถ้าเป็นใครๆก็คือเป็นหนูใครๆก็คิดหนูก็คิด
ตรงนั้นนะครับ ตอนนั้นมันไม่มีมันไม่มีเลย
เก็บไปเหรอมันก็ไม่มีถ้าส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเก็บนะส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกหมาพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมากิน
กัน ย้อนกลับไปที่พี่ขาดน้ำเขาอาจจะคิดว่า ตรงเนี้ย วิญญาณเนี่ยอาจจะหิวแบบว่า
ส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว คิดว่าเราเป็นคนเรียกเขามาแล้วเขาเลยแบบมาซึ่งเขาอาจจะอยู่บริเวณนั้น แล้วเราเอ่ยเรียกพี่มานั่งตรงนี้แต่เราไม่ได้มีการ ชื่อเขาอาจจะคิดว่า เรียก เขาหรือเปล่า เรียกชื่ออย่างนี้เหรอ ก็มัน
ถามว่ามันอาจเป็นไปได้ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้าถ้าเป็นในความคิดอีกแง่หนึ่งก็เหมือนกับว่าเรียกเรียกเรียกรวมอะ
เหมือนกับเราเรียกรวมเราไม่ได้เรียกเจาะจงอะค่ะ ถ้าเหมือนกับหนูว่าเออพี่พี่คนนี้มานั่งนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแบบเออมานั่งตรงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนกับว่าในความคิดเขาอะจะอาจจะเรียกรวมอย่างนี้ก็ได้ถ้าคนจะคิดแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
ตอนนั้นตอนนั้นไม่รู้สึกถึงมีพลังพลังงานอะไรเลย คือตอนนั้นคือรู้แล้วว่า รู้ว่ามันมันคงใช่แหละ แต่ว่าถ้าหากแบบว่าอีกสองสามตนอะไรอย่างงี้ไหมคือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่คือเรารู้แล้วว่าเออมันคงจะใช่แหละ น่าจะใช่แหละ
แล้วก่อนหน้านี้ไปกินตามร้านอื่นหรือว่าสถานที่อื่นเคยถ่ายติดแบบนี้บ้างไหมครับผม กินจะถามจะถามที่อื่นๆเหรอถ่ายก็เพราะหนูไม่เคยนั่งหัวมุมไม่ไม่ไม่ไม่เคยนั่งหัวมุม แต่ว่ามีโต๊ะเนี้ยที่ว่างหัวมุมส่วนมากก็จะไปนั่ง อะใกล้ๆคนขาย ตรงนั้นหนูเห็นบอกว่าเป็นซอยนะ ใช่ค่ะมันติดซอยติดซอยเลย
เหมือนจะเป็นทางสามแพร่งป่ะครับผม ก็คงประมาณก็เนี้ยทางเลี้ยวใช่ไหมเนี่ยคือทางเลี้ยวแล้วก็ถ้าออกมาก็จะเป็นถนนใหญ่เลย ก็สามารถทางตรงได้ทางเดียวไม่สามารถ
คล้ายๆน่าจะประมาณนั้นมั้งสามแพร่งสามแพร่งเป็นแบบไหน อืมคงจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ
คงจะ ไม่แล้วแต่ความเชื่อพี่เรื่องแบบนี้แต่บางคนก็มาคอมเมนต์นะว่าแบบว่าเออหนูเมากาวหรือเปล่าดมกาวหลอนสกอยอะไร
ร่างทรงของหนูก็คือว่าไม่ใช่ร่างทรงแบบว่า
ตรงนี้มีผีนะตรงนู้นร่างทรงของหนูไม่ใช่แบบนั้น
ร่างทรงของหนูคือเป็นอยู่ในเชื้อสายจีนค่ะ

ไม่ใช่ร่างทรงแบบว่าเหมือนกับผี

พวกแบบว่าหมอผีหมอปราบอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ร่างทรงแบบนั้นว่าตรงนี้มีผีนะ

คน ร้านนี้เราไปกินมากี่ครั้งแล้วครับ

แต่ว่าเจ้าของร้านกับพี่ที่ทำงาน
ไปกินหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ได้นั่งตรงนั้น
ไปนั่งใกล้ข้างในเจ้าของร้าน

ไปกินถามว่าไปกินก็ไปกินอีกค่ะ

ว่าหนูได้ทำบุญอะไรสวดมนต์

หนูก็ตอนอธิษฐานอะไรอย่างนี้
ก็บอกว่าถ้าคือได้รับแล้วก็คือ

เพราะหนูแบบว่าทำบุญแล้วไม่ใช่เลี้ยงอะ
หนูไม่ได้เลี้ยงเขาหนูอยากให้เขาไปเกิดก็คือตัดขาดกันไปเลย
ไม่ใช่ทำแล้วก็มาอีกทำแล้วก็มาอีก

โอเคจ้ะ ชอบ